การเคลื่อนไหวจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ
เพราะว่าออกจากศาลดีกาเดี๋ยวจะไปที่เรือนจำนะคะ
ใช่ฮะอาจารย์ทั้งสองท่านพูดถึงกรณีคุณทักษิณกลับบ้านเกิดหน่อยฮะ

คือผมยังยังก้ำกึ่งอยู่กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า ครับ
เอ๊นี่ต้อนรับวีรบุรุษ หรือรับนักโทษทางการเมืองกลับบ้าน

แต่ว่าเรื่องแบบนี้ต้องทำใจนะ
นักโทษการเมืองเนี่ย เขาจะมี ผู้สนับสนุน

เขามีแฟนคลับ แล้วแต่รัฐจะบริหารยังไง

ถ้าบริหารเข้มงวดเกินไปอะไรก็ไม่ได้เนี่ย

แต่ถ้าบริหารแบบไปสร้างภาพให้เป็นวีรบุรุษเกินไปเนี่ย

ฉะนั้นรัฐหรือประเทศหรือรัฐบาลที่ต้องบริหารแบบนี้เนี่ย

สมัยก่อนจอมพลถนอมบวชเนรกลับมาจากสิงคโปร์

อาจารย์ปริญญาคงจำได้ก็คล้ายอย่างนี้

แต่นี่เหตุมันควรจะจำเป็นเพราะว่า ระหว่างรักษาความปลอดภัย

ลองคิดดูถ้าเกิดคุณทักษิณเกิดอะไรขึ้น

สมมุติใครไปทำอะไรเขายังไงเนี่ยนะ
ฉะนั้นพอมีกระบวนการนำ

มีการดูแลอารักษาอย่างดี

บรรยากาศอย่างนี้มันก็ต้องเป็นไปแบบนี้

เพราะว่าขบวนนำตัวคุณทักษิณชินวัฒน์เนี่ย
กำลังจะเดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้ว

ก็ดูว่าตอนเข้าเรือนจำเนี่ยจะจะอยู่ในเรือนจำอย่างไร
ครับ หรือจะขอเข้าโรงพยาบาลของเรือนจำต้องดูต่อ
อาจารย์มองยังไงถึงกรณีคุณทักษิณกลับบ้าน

คือที่บอกกันว่าไม่เกี่ยวกับการตั้งรัฐบาล
การกลับมาประเทศไทยเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของคุณทักษิณที่ไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย
และการตั้งรัฐบาลเนี่ยวันนี้ก็น่าจะเป็นที่ยุตินะครับว่าเกี่ยวกัน
เพราะว่าท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ย
คุณทักษิณเลือกกลับวันเลือก นายกรัฐมนตรี วันโหวต

ที่เราก็มานั่งคุยกันในห้องเนี่ยนะในสตูดิโอเนี่ย
คือกับแผนเดิมคือโหวตเลือกนายกวันที่สี่สิงหา

เห็นได้ว่าแผนเดิมคือจะเว้นไปอาทิตย์หนึ่ง แล้วค่อยกลับ ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยนะครับกลับก่อนการโหวต
แปลว่ามันมีความแตกต่างไปบ้าง
ในแง่ของการเจรจาที่มาของการกลับมาวันนี้ ค่ะ
แล้วก็ผมคิดว่าความขัดแย้ง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา
ซึ่งเริ่มต้นด้วยการเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดง
ก็เป็นอันยุติลง ด้วยการกลับมา
ของคุณทักษิณและการตั้งรัฐบาลที่ข้ามขั้วในคราวนี้
ความขัดแย้งก็จะมาเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ครับ
ว่าง่ายคือ เดี๋ยวคงได้วิเคราะห์ต่อนะครับว่ายังไงต่อ
คือต้องเข้าใจว่าฝั่ง รัฐบาลเดิมเนี่ยเขาแพ้ ฝั่งฝ่ายค้านเดิม ครับ
ฝั่งฝ่ายค้านเดิมซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทยและก้าวไกล
เรียกเป็นฝ่ายประชาธิปไตย นะครับซึ่งชนะขาด ครับ
รวมกันแปดพรรคเนี่ยยี่สิบเจ็ดล้านเสียง
อีกข้างหนึ่งเนี่ยแค่สิบล้าน เสียงก็ชนะขาด ครับ
การที่พรรครัฐบาลเดิมจะชนะฝั่งประชาธิปไตยได้มีทางเดียว
คือเพื่อไทยกับก้าวไกลต้องปล่อยมือกัน ซึ่งก็ปล่อยเรียบร้อย ครับ
ทีนี้จะเป็นรัฐบาลก็ต้องมีเพื่อไทยเป็นรวมซึ่งก็รวมเรียบร้อย
นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่ในรัฐบาลนี้นะครับ
ซึ่งจะโหวตกัน เข้าใจว่าเนี่ยเมื่อกี้คุณหมอชลน่านเสนอแล้ว เสนอชื่อแล้ว
แปลว่าจะมีการอภิปรายก่อนสิ ใช่ไหมฮะอภิปรายเรื่องคุณสมบัติใช่ไหม ครับ

แต่คราวนี้เนื่องจากว่าคุณเศรษฐาเนี่ยไม่ใช่สสนะครับ

ถ้ามีเรื่องพาดพิงเรื่องต้องชี้แจงทำยังไงเนี่ย

ก็ติดตามดูกันเพราะว่าไม่ได้อยู่ในที่ประชุม นะครับครับ
แต่ว่าประเด็นคือ ถ้าหากโหวตเสนอแล้วตอนนี้

ก็แปลว่า อีกสี่ชั่วโมงข้างหน้านี่คือการอภิปรายเรื่องคุณสมบัติคุณเศรษฐา

ทีนี้ก็ไม่ทราบว่าเรื่องที่คุณชูวิทย์

คือเข้าใจว่าการดิวเนี่ยจบแล้วเมื่อได้รวมไทยสร้างชาติ
กับพลังประชารัฐซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการ
จริงๆไม่ต้องการไม่ต้องการเสียงสสในนักหนาหรอก
จากสองพรรคนั้นน่ะที่ต้องการจริงคือ
สวนะครับซึ่งยังขาดอยู่อีกหกสิบเอ็ด เสียง หกสิบเอ็ดเสียง
ถ้ามาตามนัดก็ได้เป็นแน่แล้วคงได้มากกว่าหกสิบเอ็ดเสียงแหละ
เป็นร้อยนะครับ อันนี้แต่ประเด็นคือถ้าเกิด ครับ
มั่นใจไหมครับว่าจะยกมือให้แน่ ใช่ไหมครับ ครับ
คือคนก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเมื่อดีลมาถึงขนาดนี้
คุณทักษิณกลับมาแล้วขนาดนี้แต่ว่าผมเชื่อว่า
สื่อมวลชนก็ยังลุ้นกันอยู่นะว่าถึงไหม
เพราะข้อสำคัญเนี่ยคือถ้าหากว่าเกิดสว.
เขาจะไม่มาตามนัดขึ้นมาเหตุผลเขามีแล้วนะ ครับ
เหตุผลอะไรครับ ก็ที่คุณชูวิทย์ออกมา แฉไง อะไรฮะ อ๋อออกมา แฉ
ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูกันนะครับว่าวันตอนบ่ายจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ว่าดีลเนี่ยมันจบแล้วเมื่อคุณทักษิณกลับมา
แล้วเข้าใจว่าการที่กลับมาก่อนที่ตั้งรัฐบาลสำเร็จเนี่ย
ผมว่าเป็นการแลกกันอย่างที่หลายท่านใช้คำว่าเป็นตัวประกัน
โดยคุณทักษิณยอมมาเป็นตัวประกันเองเพื่อแลกกันกับการยกมือให้

แต่ปัญหาของเรื่องคือ พอคุณทักษิณกลับมาเนี่ย
ก็อยู่ในผมจะเปรียบเทียบแบบนี้ไม่ไม่ทราบว่าแรงไปหรือเปล่า
แต่คงเห็นภาพเหมือนลูกไก่ในกำมือ หรือเปล่า อุ้งมืออยู่ในอุ้งมือแล้ว
จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดอย่างนี้เหรออาจารย์
คล้ายอย่างนั้นนะเพราะว่าเมื่อกลับมาแล้วนะครับจากที่ผู้ ต้องโทษ นะครับที่หลบหนี ครับ
ก็กลายเป็นผู้ต้องขัง ในการต้องขัง
จะอยู่ที่ไหนในเรือนจำจริงๆหรือจะขออยู่โรงพยาบาล ครับ
ครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า อำนาจต่อรองคุณทักษิณเนี่ยก็จะหายไป
ไปมากเลยนะครับเมื่อตัวเองกลับมานะครับทีนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ต้องดูว่าบ่ายนี้ นะครับคุณเศรษฐาเนี่ย นะครับ อ่าครับ
จะได้สวจะมาตามนัด กันขนาดไหน จะโหวตให้หรือเปล่า
แล้วรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาจะยังไงต่อ นะครับเพราะมีหลายเรื่อง อ่าฮะ
ซึ่งคนก็รอดูนะครับว่าเอ๊ะแล้วเรื่องที่ต่อให้สวโหวตให้ ครับ
แล้วเรื่องที่คุณชูวิทย์เขาได้แฉไว้เนี่ย เรื่องที่มันแปลกอย่างหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวต้องให้ พี่สุภาพได้วิเคราะห์ต่อ อ่าฮะได้ฮะ
คือคือคือมันที่มันแปลกคือว่า เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย ค่ะ
นะครับวิกฤตการณ์ทางการเมืองก็เริ่มต้นด้วยเรื่องของคุณทักษิณที่ไม่เสียภาษี
ครับ ใช่ไหมฮะไอ้คราวนี้กลับมาสิบเจ็ดปีเป็นเป็นนายกคนใหม่ของเพื่อไทย
คือคุณเศรษฐาก็ดูจะมีปัญหาโดนคอรหาอยู่ ครับ
มันคล้ายๆกับว่า สิบเจ็ด ปีผ่านไปมันวนกลับมาใหม่